ไม่เอาไม่เอาผมนี่ผมเป็นตำรวจนะชี้หน้าพ่อ ไม่เข้าใจ
เอาเกือบละเกือบละเกือบจะมีมวยละ
เหตุเกิดริมถนนทางขึ้นเขาใหญ่ถนนธนรัฐครับ
ช่วงกิโลเมตรที่สี่พื้นที่ตะบนหนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง
มีรถบรรทุกหกล้อไหลไปชนรถกระบะ

นอกจากนี้ร้านค้าที่ตั้งโต๊ะขายของริมถนน

รถเขาเข้า คนขับรถบรรทุกเล่าแบบนี้บอก
ว่าเขาเนี่ยนะจะขับรถไปส่งต้นไม้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ก็แวะจอดรถกินข้าวริมทางใช่ไหม
คือตรงนี้ร้านค้าเยอะไงรถก็จอดเยอะ
เพราะเป็นช่วงเทศกาลดนตรีช่วงนี้
พอจอดเสร็จนะครับก็ดึงเบรกมือ
ไปชนรถคันอื่นเขาเละเทะเลยคาดว่า

ถนนมันลาดเอียงเบรกมือคงเอาไม่อยู่
จากนั้นคนขับรถบรรทุกครับก็เรียกประกันมา
มาเคลียร์กันยืนยันเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่าง

คือระหว่างรอประกันมีการปะทะคารมกันมีการชี้หน้ากัน
ทำให้ลูกชายคนขับรถบรรทุกไม่พอใจครับ

สุดท้ายตำรวจสภปักช่องก็มาดูแล
เคลียร์ปัญหาได้จบลงฮะนี่ครับ

ตำรวจจะเชิญทุกคนไปคุยที่สพปากช่องเพื่อเก็บข้อมูล

จากนั้นจะแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกนะครับ